ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวยอดกระตันยูของวงการบันเทิง
จะต้องนึกถึงชื่อของเธอคนนี้แน่นอน
น้องจ๊ะน้องจ๊ะอาสยามนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เรารู้เรื่องราวของเธอมากมาย
เธอแบบทำงานหนักมากตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคะ
ทำธุรกิจก็มุ่งมั่นตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่
ปลูกบ้านให้แม่ไปแล้วรวมถึงสามหลังคุณ
ล่าสุดนะคะเธอโพสต์ภาพที่เธอกำลังก้มลงกราบคุณพ่อคุณแม่
และก็ที่ทำเอาแฟนคลับตาโต
ก็เห็นจะเป็นเงินเป็นปึกนี่แหละค่ะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดจะดราม่าเรื่องอวดรวย
ขอให้คุณผู้ชมไปโฟกัสที่เจตนาของนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้
ซึ่งเธอระบุเอาไว้ชัดเลยว่า
ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตสำนึกของเราที่มีต่อพ่อแม่นั่นเอง
เป็นยังไงล่ะเธอก็บอกตัวเองด้วยว่า
ตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ยนะคะร้องเพลงตามวงดนตรีเธอก็แบ่งค่าจ้างเนี่ยจากการแสดงการร้องเพลงของเธอให้กับพ่อแม่ตลอดเลยซึ่งก็ทำให้แฟนๆเนี่ยแสดงความชื่นชมนักร้องลูกทุ่งสาวยอดกตัญญูคนนี้

ต้องบอกว่าจ๊ะอาสยามเนี่ยนะคุณ
คราวในเรื่องของทางลบของเธอไม่ค่อยมีนะ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญที่เราได้เห็นบ่อยก็คือ
ซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วสามหลัง

ทำงานก็แน่นมากเลยคิวนี่ยาวเป็นหางว่าว
รู้จะเอาเวลาไหนไปพักผ่อนเลยบอกแบบนี้
นั่นน่ะสิแต่ว่าเร็วนี้เราอาจจะได้ยินข่าวดี
เรื่องของการสละโสดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ปูทางทุกอย่างอย่างดีแล้วนะคะ
ดูแลครอบครัวดูแลที่บ้านสร้างบ้านสร้างเรือนอะไร
ต่อจากนี้ต้องหาคนมาดูแลแล้วถูกต้องนะ
เมื่อดูแลครอบครัวแล้วก็ต้องหาคนมาดูแลหัวใจกันบ้างแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนะจ๊ะ ดูซิพี่แจ๊คจะว่ายังไง